มาดูครูดูแลหอพักครับคุณผู้ชมฮะ ฮะ

แล้วก็ลงโทษเด็กปสามด้วยลมแข้งจนภาวะหนีไปเลยฮะ

นี่ฮะข้างหลังนี่แฉครูโหดเตะเด็ก ทุจริตเงินบริจาคครับ อ่า

เป็นรักษาราชการแทนตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแม่แมะเลยนะ
ที่จังหวัดเชียงใหม่ครับเอาแม่มะขออภัย
มาโพสต์แฉพฤติกรรมของครูในโรงเรียนบางคนทำหน้าที่อย่างไร้จิตสำนึกครับ

ทำร้ายนักเรียนที่สู้ไม่ได้อะ
เด็กได้แต่นั่งเนี่ยนั่งจับเข่าอยู่แบบนี้ครับ
แล้วคลิปนี้ถูกโพสต์ในเฟซบุ๊คส่วนตัว
จะเห็นว่าครูผู้ดูแลหอพักถือไม้เรียว
แล้วเหมือนสอบความผิดเด็กสี่คนบนลานข้างหอพัก
พบว่าขนมในห้องพักครูมันหายไปครับ
ก็เชื่อว่ามันต้องมีเด็กสักคนขโมยไปแน่

แล้วเท้าเนี่ยมีเตะเด็ก
มีเหยียบที่บ่าของเด็กผู้ชายคนหนึ่ง
เนี่ยตรงนี้บ่าซ้ายนะคุณผู้ชม

เฮ้ยถ้าความผิดอะไรยังไงก็ลงโทษ
แต่ว่าทำอย่างนี้ไม่เหมาะสมมั้งครับ
แล้วก็มีการเอาไม้ตีเด็กผู้ชายคนอยู่ข้างด้วยนะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นสิบเจ็ดมกราคมเกิดมาสักพัก

ครูเพชรรัฐที่ปรากฏภาพในคลิปนี้ครับ

ทำให้เด็กชายชั้นปสามที่อยู่ในคลิป

หนีกลับไปอยู่มูลนิธิเอกชนที่

แล้วครูในคลิปยังเคยลงโทษนักเรียนชายด้วยความรุนแรงแบบนี้

เมื่อเดือนตุลาคมปีหกห้าปีที่แล้ว

ก่อนที่จะยอมกลับมาเรียนในภายหลังครับ
นอกจากนี้ครูในโรงเรียนก็มีการเบิกเงินกองทุน
ช่วยเหลือเด็กที่มีผู้ใจบุญบริจาคมาให้ครับ

อ้างว่าไปเบิกใช้ราชการที่ภูเก็ตเมื่อ เจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา

ค่าที่พักค่าอาหารแล้วก็เหมารถ

ไปดูงานไปดูงานราชการเหรอหรืออะไร?
แต่ความจริงเดินทางไปส่งผู้บริหารระดับเขตคนหนึ่ง

แล้วหนังสือราชการก็ไม่มีนะ
เอางั้นก็ไม่เกี่ยวกันไหมอะถ้างั้นน่ะ
แล้วก็มีเงินที่จะใช้ซื้อโซลาร์เซลล์ครับที่ เบิกไปแต่กลับเอาเงินโอ้โหนี่หนัก ไปเที่ยวเกะ ไปเที่ยวคาราโอเกะ หมื่น ห้าครับค่ะ ทำไมอะ โอ้อ่า อุ๊ยร้องคาราโอเกะเหรอ โอ้โ ฮ

ร่อยหรอแล้วคุณผู้ชม ครูเพชรรัตน์ที่นำ
เรื่องนี้มาเปิดเผยเนี่ยยังบอกอีกว่าที่ต้องนำเรื่องนี้มาแฉแบบนี้เพราะรู้สึกแย่ที่ต้องเห็นเด็กดอย
ฐานะยากจนแล้วก็เป็นกลุ่มด้อยโอกาส

ผู้ใจบุญที่บริจาคช่วยเรื่องการศึกษามา
อุตส่าห์บริจาคมาแต่เงินมันถูกเอาไปใช้ผิด

คือเรื่องนี้คุณผู้ชมแม้จะยังไม่มีการ
แจ้งความดำเนินคดีนะแต่ว่าทางผู้บังคับการ

สั่งผอสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา
ประถมศึกษาเชียงใหม่เขตสามนะ ไปสอบพฤติกรรมครูท่านนั้นที่ปรากฏในคลิปเนี่ย อืม
ที่เสื้อเหลืองและถีบบาเด็กเนี่ยถ้าพบความผิดต้องลงโทษตามระเบียบและกฎหมายครับ
ยืนยันว่า ไม่สนับสนุนการใช้ความรุนแรงกับเด็กและเยาวชน
แล้วก็ชื่นชมครูเพชรรัฐด้วยที่ออกมาเปิดเผยเรื่องราวนี้
ไม่ได้มีการปกปิดหรือว่านิ่งนอนใจแต่อย่างใดครับ
เรื่องที่ทำร้ายเด็กก็เรื่องหนึ่งนะแต่เรื่องที่ประเภทที่ว่า
ผมก็เข้าใจนะราชการเวลาที่ท่านจะส่งจะลากันนะ
ประเภทต้องไปส่งมาต้องรับเนี่ยแล้วก็บางที่บางแห่งผมไม่ได้เจาะจงนะ
ที่มักจะมักจะเอาเงินราชการแผ่นดินไปเขียนอะไรกันขึ้นมา
แล้วก็ต้องไปรับไปส่งกันเนี่ยอืมมันก็เคยมีประเด็นนะค่ะ
ลองคิดดูแล้วกันนะครับว่าเราทำใช้เงินมันมีประสิทธิภาพคุ้มค่าสูงสุดหรือเปล่า
ฝากไว้ให้คิดก็แล้วกันนะครับอย่าโกรธผมนะ